ค่ายใหม่คุณผู้ชมค่ะพร้อมบวกนะคุณผู้ชม
มีศิลปินใหม่มาแนะนำด้วยนะคะกับที่มีชื่อว่านายนะนี่

นายนะนะคุณผู้ชมหนุ่มน้อย อุ๋ยบุดาเบส
หนุ่มน้อยจากแดนใต้นะคะที่มีใจรักในเสียงเพลงจริง
มาพร้อมกับซิงเกิลแรกในชีวิตที่ทำร่วมกับโปรดิวเซอร์ฝีมือดี
อย่างนี้แหละคุณอุ๋ยบุราเบรสนะคะ
ชื่อเพลงว่ารองเท้าหายตอนถวายสังขทาน
เอาอีกรอบไหมรองเท้าหายตอนถวายสังขทานนะคะ
เนื้อหาบอกเลยว่าเสียดสีสังคมสะท้อนความจริงนะว่า
ขนาดเราเนี่ยนะจะไปทำบุญวางรองเท้าไว้หน้าโบสถ์นะ
ยังมีคนมาขโมยด้วยนะคะ เดี๋ยวไปฟังเจ้าตัวหน่อยค่ะ แต่รองเท้าหายตอนถวายสังฆทาน
เพิ่งซื้อเมื่อวาน โคตรสวยที่มาถวายสังฆทาน ซื้อเมื่อวาน บอกว่าเวลาไปทำบุญนะให้ตัดส้นรองเท้าออก

โอ้ยตายแล้วคุณนะคะก็อย่าขโมยกันแล้วกันนะสำหรับรองเท้าในวัดแล้วกันนะ
ต่ออีกคนนึงแล้วกันนะคะหนุ่มไตเติลคนนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยเช่นกัน
ซิงเกิลแรกในชีวิตนะคะชื่อว่าขอฝันภายใต้สังกัดนะคะ
กับกระแสตอบรับที่ดีเกินคาด พร้อมทั้งยังขอโชว์เสียงร้องให้แฟนๆบันเทิงได้ฟังกันด้วยนะคะ
คืนนี้ ฟ้าไร้ดาว ยิ่งทำให้ฉันนึกถึงเรื่องเราจนเพ้อเป็นชื่อเธอ เออนะคะอาจจะเป็นความหมายซึ้งๆก็ฟัง กันได้นะจ๊ะสำหรับหนุ่มไตเติ้ล ค่ะ
ค่ะดิฉันยังคาใจอยู่ที่วัดอยู่เลยเมื่อกี้